ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากคลิปนี้เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่าชื่นใจจริง
เพราะว่าเป็นคลิปแรกเลยนะคะที่เราได้เห็นพระเอกหนุ่มเอสกันตะพงศ์พูด หลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยวูบหมดสติไปนานเลยแล้วก็รักษาตัวอยู่นานร่วมสามเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอบพระคุณหลวงพี่มากๆนะครับ แล้วก็คุณหมอนัดเรียบร้อยครับว่าจะมีการติดเครื่องในร่างกายเอ็ดวันที่ สาม สิงหาคม
ถ้ามีการติดเครื่องเรียบร้อยยังไงเอ็ดขออนุญาตนะครับ ไปกราบสักการะหลวงพี่นะครับหลวงพี่ครับเอ็ดขอกราบครับหลวงพี่ครับ
คุณผู้ชมคือคุณเอสเนี่ยดูแข็งแรงมากแล้วจะบอกว่าถ้าเคคอัพนิดนึงก็คือพร้อมแสดงละครเรื่องต่อไปได้เลยออกงานได้เลย
ใช่ค่ะฟังจากในคลิปเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการบันทึกไว้ก่อนวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะซึ่งเป็นช่วงที่คุณเอสเนี่ยจะเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ
ในคลิปเนี่ยบอกได้ว่าถ้าการผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้วจะหาโอกาสไปกราบหลวงพี่อุเทนที่วัดท่าไม้แฟนๆเห็นภาพนี้แล้วบอกเลยว่าเบาใจขึ้นเยอะค่ะยิ่งการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอคุณเอสจะหายวันหายคืนกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมขาเมื่อวานเนี้ย เพื่อนของคุณ ค่ะ
สคุณเวฟสารินกับคุณห ลุยอะ เขาไปเยี่ยมเนี่ย ค่ะภาพเนี้ย ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายภาพ ร่วม เฟรมกันแล้วก็ได้ โพสต์ลงในโซเชียล ก็น่าจะเป็นการยืนยันได้แล้วนะคะว่าการ ผ่าตัดเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตอนนี้ก็นับวันรอได้เลยค่ะรอคุณเอส comeback กลับสู่วงการบันเทิงรอติดตาม ผลงานของคุณเอสแล้วก็เป็นกำอืมค่ะ อืม นี่ไงภาพนี้ เลยอุ๊ย เฮส ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะอืมลังใจให้คุณเอสหายไวๆด้วยนะคะอืม ใช่คุณเอสก็ เก่งเหมือน กัน ใช่ ค่ะ อ๋อ นะ คะ คุณหมอเก่งมากเลยอะเนาะ แต่ก็ได้กำลัง ใจดี ๆ จากหลวงพี่อุเทนด้วยนะ คะ ใช่ นี่ค่ะอืม ค่ะ